ไปดูพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้นี่ก็แสบเหมือนกันนะครับ
มีหญิงสาววัยสามสิบสี่ปีนะครับ

แล้วก็ร้องมาทางสื่อมวลชนด้วย
เพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งพยายามที่จะบุกรุกเข้ามาที่ห้องของเธอนะครับ
อ้างต่างนานาอ้างเป็นตำรวจด้วยนะฮะ

ถูกผู้ชายคนนึงอ้างตัวเป็นตำรวจนะคือสองเดือนก่อนหน้านี้เคยบุกมาห้องเธอแล้ว
จะมาขอมีเพศสัมพันธ์กับเธออยู่ดีอะนะฮะ

ล่าสุดส่งข้อความทางไลน์มาขู่
บอกว่าในห้องเธอเนี่ยมีสิ่งของผิดกฎหมายต้องไปตรวจค้น
แล้วส่งรูปตำรวจชั้นผู้ใหญ่มาขู่ด้วย
อ้างว่าเป็นผู้บังคับบัญชาของผู้ชายคนนี้

ค่ำเมื่อวานนี้นะครับเธอก็โพสต์เฟซบุ๊กนะฮะ
แล้วก็เอาหลักฐานมาร้องเรียนกับผู้สื่อข่าว
บอกว่าเธอเนี่ยทำงานเกี่ยวกับเรื่องของ
เครื่องสำอางยี่ห้อหนึ่งสี่สิงหาคมเนี่ย
ผู้ชายคนนี้มาห้องพักมาเคาะประตูเปิดประตู

ดันประตูเข้ามาเธอก็ไม่ยอมดันเอาไว้

ผลักออกไปค่ะเพราะไม่รู้จักนะฮะ
เมื่อวานผู้ชายคนนี้ไปบอกเจ้าของหอพักของเธอ
บอกว่าเป็นตำรวจต้องการตรวจค้นห้องของเธอหน่อย
มียาเสพติดมีสิ่งของผิดกฎหมายหรือเปล่า

คือเหมือนกับพยายามจะอยากรู้ว่าเธอจะกลับมาห้องเมื่อไหร่

เหตุเกิดเมื่อวันไหนครับตั้งแต่รอบแรก รอบแรกสี่เดือนแปดค่ะ ใช่ค่ะสี่เดือนแปดก็คือมาเคาะประตูห้อง อ๋อสี่เดือนแปด
แล้วก็เข้ามาในห้องเราแต่ก็คือไม่ได้มีอะไรกันเพราะเราไล่ไปแล้วเขาก็เหมือนแค้นว่าเรา
ไล่เขาเหมือนหมูเหมือนหมาอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยนะคะในแชทเนี่ยค่ะไล่เขาเหมือนหมูเหมือนหมา

แล้วผู้ชายคนนี้ยังส่งรูปนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่มาขู่หาว่าเป็นนายเขาด้วย
เธอบอกว่าที่มันน่ากังวลน่ากลัวมากขึ้นก็เพราะว่าเธอเนี่ยนอกจากอยู่คนเดียวแล้ว
ผู้ชายคนนี้รู้ที่อยู่ของเธอแล้วแต่เธอไม่รู้จักผู้ชายคนนี้เลย
ครั้งที่เกิดเหตุครั้งแรกเธอไปแจ้งความที่สพนาจอมเทียน
ตำรวจไม่รับแจ้ง เพราะมองว่าเป็นเรื่องชู้สาว
เนื่องจากเป็นพื้นที่ที่เกิดเหตุที่หอพักของเธอนะครับตอนนี้ตำรวจทำเรื่องให้แล้วนะฮะทำคดีให้แล้ว
เรื่องเนี่ยถึงศาลและอนุมัติหมายจับผู้ชายคนนี้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็สืบทราบชื่อไปแล้วนะฮะตำรวจ
แต่ว่าถูกปลดออกจากตำแหน่งไปแล้วตั้งแต่ ยี่สิบสาม กันยายน
ก็ถ้าไม่ได้ก่อเหตุหรือมีอะไรยังไงก็ต้องออกมาพบเจ้าหน้าที่
ใช่ นะคะ เพราะว่าถูกออกหมายจับแล้วนะฮะ